เอาคุณผู้ชมคะไปดูเรื่องร้องเรียนกันหน่อยดีไหมคะ
สำหรับเรื่องของสถานีรถไฟสร้างใหม่ค่ะที่บัวใหญ่
นครราชศรีมาในโครงการรถไฟทางคู่จีระขอนแก่น
อันนี้ก็เป็นโครงการพิเศษโครงการหนึ่งที่ทางรัฐบาลเองให้ความสนใจแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย
พอดีมีคำร้องเรียนมาจากผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ
เขาบอกว่าขึ้นสะพานลอยข้ามไปชาญชาลาลำบากมากเลย
เพราะว่าตัวสะพานมันสูงกว่าหกเมตรอะค่ะ
มันขึ้นไม่ไหวแล้วคือข้อขงข้อเข่ากระดูกกระเดี้ยวอะเนาะ
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ได้รับแจ้งมาก็เลยเอาไปตรวจสอบหน่อยซิ

สถานีชุมทางบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ชาญชาลาสถานีเนี่ยมันสูง
ผู้สูงอายุก็ดีผู้พิการก็ดี
แล้วก็ชาวบ้านที่เขาแบกของมาเยอะค่ะ
ไม่ไหวจะปีนไม่ไหวจะเดินแล้วจริง
อย่างเอาสงการที่ผ่านมาเนี่ยต้องแบกข้าวสารนะ
สะพานเนี่ยค่ะคือมันสวยนะมันสวยเลยแหละแต่ว่าคือเนี่ยเห็นไหมถือคงถือคอ

ทีมข่าวไปดูนะคะเจอกับนายไพโรธกัญญาวัชยุวพงศ์เป็นผู้พิการนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาใช้บริการโดยสารรถไฟไปขายลอตเตอรี่ในช่วงเช้าประจำ
ก็ต้องเดินไปข้ามที่ปลายชาญชาลาค่ะคือมันขึ้นสะพานลอยไม่ไหวนะคะ
ก็เลยต้องเดินเลยไปปลายชาญชาลาแล้วค่อยเดินวนกลับมารอรถไฟที่ชาญชาลา
ระยะทางเนี่ยหกร้อยเมตรอย่างที่บอกสะพานลอยที่เห็นเนี่ยนะคะ
มันหกเมตรความสูงเขาไปไม่ได้จริง
นางเพ็ญจันชัยพักดีก็บอกเหมือนกันว่า
เวลาขึ้นสะพานลอยเพื่อมารอขึ้นรถไฟเนี่ย

เดินขึ้นมาถึงชั้นพักทีก็หายใจทีนึง
เดินไปอีกชั้นพักทีก็หายใจอีกทีนึง

เขาบอกว่าการรถไฟลองลองเอ่อ
มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าช่วยเหลืออะไร
สำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการหน่อยได้ไหม
ความลำบากให้คนพิการคนชรานะครับ เดินไกลนะครับสามร้อยสามร้อยว่าสามร้อยเมตรเลยมั้งครับไปกลับก็หกร้อย เกือบกิโลนะครับ
คือเราเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดว่ามองในแง่ความปลอดภัย

ไม่ได้ให้ประชาชนเดินตัดทางรถไฟไปแล้วก็ไปรออีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งต่างประเทศส่วนใหญ่เป็นแบบนี้
มันดีต้องขึ้นทางรถไฟขึ้นบันไดสะพานลอยเนี่ย
ข้ามไปแล้วก็ไปลงในชาญชาลาที่รถไฟจะลงจะมาเนี่ยนะฮะ
แต่ก็ด้วยความที่ประเทศไทยที่ผ่านมาเราให้เดินตัดไปเลย
แล้วก็แบบผู้สูงอายุคนพิการอาจจะแบบไม่สะดวกเท่าไหร่
ใช่ก็อันนี้อาจจะลองเพิ่มเติมเสริมตรงส่วนไหนดู

ซึ่งสถานีชุมทางบัวใหญ่เป็นสถานีหลัก
ในการเชื่อมระหว่างรถไฟทางคู่จิระขอนแก่น
แล้วก็เส้นทางรถไฟสายลำนารายค่ะ
แต่ละวันคนใช้บริการเยอะมากนะคะ
ซึ่งสถานีชุมทางบัวใหญ่แห่งใหม่เนี่ย
ย้ายจากที่เดิมมาในวันที่ แปด เมษายนนี้เองค่ะ